มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถเก๋งสองคันตามไล่ยิงกันกลางเมือง
คุณผู้ชมเหตุเกิดที่หาดใหญ่นั่นเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็รู้ตัวหัวหน้าแก๊งของทั้งสองแก๊งแล้วครับ
ความคืบหน้าเหตุแก๊งนักเลงอันทภาณแก๊งใหญ่ครับ

ขับรถเก่งใช้ปืนไล่ยิงถล่มกัน ยี่สิบ นัดเลยครับ
บนถนนสายสามชัยและถนนจุติอนุสรกลางเมืองหาดใหญ่อย่างอุกอาจ
ซึ่งภาพวงจรปิดนะฮะเป็นภาพกล้องหน้ารถนะครับ
ก็สามารถไปบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ไล่ยิงบางส่วนเอาไว้ได้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นรถยนต์ของชาวบ้านเสียหายไปสี่คัน
ถูกยิงไปด้วยนะครับโดนยิงไปสี่คัน
แต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าถูกลุกหลงจากการที่เขายิงกันในครั้งนี้
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบรถเก่งทั้งสองคันแล้ว
ทะเบียนกไก่รอเรือแปดหนึ่งหกสามภูเก็ต
มีรอยถูกยิงที่ล้อหลังขวาจนยางแตก
ทะเบียนกไก่วแหวนห้าสามแปดหกสงขรา
นำไปจอดทิ้งไว้บริมถนนประชายินดีครับ
มีรอยถูกยิงที่กันชนด้านหน้าหนึ่งนัดหลังคาหนึ่งนัดแล้วก็ยางหลังซ้ายแตกด้วย
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ

มีชาวฟิลิปปินส์เป็นผู้ครอบครองครับ
อายุ สามสิบห้า ปีหรือว่าศักดิ์ผาสุกเป็นผู้ครอบครอง
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
นำทีมสืบสวนทั้งของตำรวจภูทรภาคเก้า

แล้วก็ทีมสืบสวนสภ.หัดใหญ่
ร่วมกันหาเบาะแสแล้วก็จะสืบสวนขยายผลไปยังผู้ก่อเหตุค่ะ
รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองแก๊งแล้ว

หัวหน้าในฉายาว่าอ้วนเสียงตึงนะคะ

ส่วนจะมีใครร่วมด้วยอีกหรือไม่ยังคงต้องสอบสวนขยายผล
ตอนนี้ก็สั่งการให้ทางพนักงานสอบสวน

เพื่อจะออกหมายจับหัวหน้าแก๊งทั้งสองแก๊งค่ะ

ในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
และทั้งสองคนเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติด
แล้วก็อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดี
รวมทั้งถูกเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามจับกลุ่มมาแล้วหลายครั้ง

เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานมัดตัวที่ชัดเจนนะคะ